เมื่อวานบันเทิงไทยรัฐไปบุกกองถ่ายมา เบื้องหลังต้องบอกว่าคุณผู้ชมแซ่บ
ตาค้างไปโลดคุณผู้ชมที่สำคัญเอ็มวีนี้นะครับ
ประจักษ์ชัยหายทองคำนะคะนายห้างของเรามาดูแลการผลิตค่ะ
แล้วก็จีบอ้ายเต้ายองเอลสี่จีตื่นตีสี่มาเข้ากองถ่าย
คุณผู้ชมแถมมีโชว์เต้นเด้งให้ดูด้วยนะคะ
ซึ่งต้องบอกนะคะว่านี่เป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรก
ระหว่างลำไยแล้วก็เต้ายองซึ่งดังมาก

ให้สัมภาษณ์เรานะคะเขินแต่ไม่กล่อยนะจ๊
เพราะว่าเต้ายองเขาเด้งเอวสู้เลยค่ะ
สัมภาษณ์มันจะม่วนคักขนาดไหนไปฟังนะคะ
พี่ลำไยกับน้องเต้ายองเลยจ้า
มาเป็น พระเอกเกมีของพี่ลำไยครับ

ฟังครับสวยมากเลยครับสวยที่สุดเลยครับ

ต้องกอดพี่แล้วแหละ ต้องกอดพี่แล้วแหละ

พอดีเราเห็นน้องเต้นเจ็บตรงนี้แล้วแบบน่ารักอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราก็เลยอยากได้น้องมาร่วมงานในเพลงนี้ด้วย
เพราะเพลงนี้ก็เป็นเพลงแนวน่ารักเหมือนกันค่ะ เออเออโอ้โอ้โอ้ดีดี เจ็บตรง ยอมยอมยอมยอมไหมยอมไหมคะ อ่าจังหวะนี้ต้องยอมมาแล้วค่ะถ้าเจอขนาดนี้ จังหวะนี้ต้องยอมมาแล้วค่ะถ้าเจอขนาด

พี่ป้าน้าอาที่ดูเดี๋ยวจะเจ็บตรงนี้นะคะ ไหนๆได้เจอลำไยคุณผู้ชมคลิปล่าสุดตกอกตกใจมากไปเล่นปอกุ้งเผาไง แฟนคลับดึงอะแทบ ตกเวที แบบนั้นเลยอะ ค่ะ เออ อุ๊ยอุ๊ย
ที่สำคัญได้แผลตรงแขนนี่ฉันเห็นแผลแล้วโอ้โหตกใจค่ะ
ลำไยก็เลยฝากบอกพี่เวลาไปเล่นโชว์เนี่ยมันเป็นแผลอย่างนี้เลยนะ
นี่หลายวันแล้วมันยังเป็นรอยอยู่เลยอะ
อนแฟนเพลงละกันนะคะก็เห็นใจศิลปินกันบ้าง
เช่นเดียวกับเต้ายองนะคะก่อนหน้านี้ทั้งโดนจับเป้าทั้งกระชาก

เพราะว่าน้องเต้ายองเขามีทีเด็ดรับมือแฟนมือไว
จะเป็นจังใสไปฟังโลดจ้า

จริงมันก็ระวังยากเพราะเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครจะ ดึงหรือว่าใครจะอะไรใช่ไหมคะ
แต่คือเมื่อมันเกิดสถานการณ์แบบนั้นแล้วเราก็คงต้องแก้ไขสถานการณ์หน้างานให้มันให้มันดีที่สุด
อืมนะคะก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ
แต่ว่างานนี้คุณผู้ชมที่ดูก็ต้องระวัง
เจ็บตรงนี้นี่
ไปอยู่กับเขามาจนเต้นได้แล้วอะ

มันมีช็อตที่แบบว่าดิฉันให้ช่างภาพไปถ่ายแดนเซอร์

นะคะเพราะว่าของจริงนี่มันอุ้ยคุณผู้ชม

แล้วเต้นจริงมันจะขนาดไหน แดนเซอร์ไม่ว่าง
เจ็บตรงนี้นี้นี้